ส่วนความคืบหน้าอีกด้านหนึ่ง
วันนี้อาจารย์ทงชัยก็เป็นตัวแทนของคุณแม่ของคุณแตงโม
เข้าติดตามความคืบหน้าในการสร้างหีบบรรจุศพคุณแตงโม
ที่ได้มีการออกแบบร่วมกันกับสุริยาหีบศพ
นะคะคาดว่าอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็จะแล้วเสร็จค่ะ
นี่แหละค่ะอาจารย์ทงชัยนะคะศาสตราจารย์ทงชัย
ประดับชนะนุรัติประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติส
ก็ไปที่บริษัทสุริยาหีบศพ
ไปเลือกผ้าที่จะบุในหีบ
เพื่อที่จะเอาไปบรรจุร่างของคุณแตงโม
ซึ่งสุริยาหีบศพออกแบบร่วมกับอาจารย์

เพราะว่าแถลงสรุปคดีแล้วนะคะ
สำหรับพิธีชาปนกิจตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดค่ะ
อาจารย์บอกว่าอาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ให้แน่ใจก่อนว่าจะไม่มีการพลิกล็อกอีก
อาจารย์บอกว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าทำพิธีไปแล้ว

ก็จะได้วางแผนทำพิธีเผาได้ค่ะ ก็คิดว่าวันนี้มาดูเพื่อจะกลับไปชี้แจงให้ทราบว่ากระบวนการ
หมดเนี่ยมันใกล้สมบูรณ์ขนาดไหนเพื่อคุณแม่ทราบก่อนมาก็ สอนคุณแม่ดูไปก่อนแล้วว่าเนี่ยนะกระบวนการการแกะสลักไม้เป็นอย่างนี้เขาบอกเขาจะชมว่าสวยและชอบนะครับโรง
บรรจุร่างกายกลายเป็นจุดเด่นเพราะมันจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่เด่นที่สุดในงาน ที่เหลือดอกไม้เราก็พยายามลดลงเพราะไม่ต้องการใช้ดอกไม้เยอะมากมายอะไรนะ

เขาเรียกว่าเป็นเท่าทุลีแล้ว

น่าจะเป็นโลงที่บรรจุร่าง
ค่อนข้างจะเป็นเรื่องเด่นชัดที่สุด
ขณะที่ทางสุริยาหีบศพเนี่ยนะคะ

ทางสุริยาหีบศพตั้งใจทำในทุกขั้นตอนนะคะ
ตั้งแต่ออกแบบก็เริ่มใช้
เริ่มทำใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
ทุกส่วนแทบจะไม่ได้นอนเลย

เพื่อที่จะให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
ก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณสองสัปดาห์ค่ะ